การแสดงละครนอกแรกเริ่มนั้นการแต่งกายจะมีลักษณะเรียบง่าย
แต่งตัวแบบคนธรรมดาสามัญเพียงแต่เน้นการแต่งกายให้กระชับรัดกลุ่มเพื่อความสะดวกในขณะที่ทำการแสดง
และเริ่มมีการพัฒนารูปแบบการแต่งกายละครนอกมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้เกิดรูปแบบการแต่งกายที่ดูงดงาม มีความวิจิตรสวยงามมากขึ้น
ซึ่งมีการเลียนแบบตัวอย่างมาจากการแสดงละครใน และบางครั้งก็จะเรียกแบบเดียวกันกับการแต่งกายแบบละครในว่าเป็นการแต่งกายแบบยืนเครื่อง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน